เหนืออีสานเนี่ยอาจจะสัมผัสอากาศเย็นใช่ไหม
ถ้าเกิดเป็นกรุงเทพกรุงเทพจะเจอกับฝุ่น
โอ้ฝุ่นมาพร้อม พี เอ็ม สองจุดห้า
แล้วจากการตรวจสอบสภาพอากาศเมื่อเช้านี้
ทางเขตน้องแขมโอ้ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานแล้วค่ะ
นี่ขมุกขมัวหรือว่าจากฝุ่นหรือว่าจากหมอก
คือมองภาพแบบนี้หลายคนจะคิดว่าอากาศเย็นมาหมอกมา
แต่นี่คือฝุ่นเราก็เลยหยิบเรื่องนี้มาเตือนกันในข่าวเที่ยงไทยรัฐนะคะ
เพราะว่าทางเพจกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียง
สำนักสิ่งแวดล้อมของกรุงเทพเนี่ยก็เปิดเผยค่ะ
ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปรากฏว่ามันมีอยู่เขตหนึ่ง
คือเขตน้องแข็มนี่แหละที่ค่าเฉลี่ยเกินมาตรฐาน
ตรวจวัดได้ช่วง ยี่สิบเก้าถึงห้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ซึ่งค่ามาตรฐานจะต้องไม่เกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
อันนี้มันเกินมานิดนึงมาเป็น ห้าสิบห้า
ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่หนองแขมเนี่ย
คุณภาพอากาศตอนนี้ก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
เราต้องเฝ้าระวังนะถ้าเกิดว่ามีอาการต่างเหล่านี้
พวกไอหายใจลำบากระคายเคืองตาอย่า
แล้วยังมีเขตพื้นที่เฝ้าระวังด้วยนะคะครับ
นอกจากหนองแขมแล้วอะหนองแขมมันเกินใช่ไหม
พื้นที่อื่นๆที่ต้องเฝ้าระวังก็มีบางซื่อ
บางเขน ลาดกระบัง ประเวศ ป้อมปราบศัตรูพ่าย

ทวีวัฒนาบางพลัดแล้วก็บางบอนค่ะ
ท่านโฆษกกรุงเทพบอกว่าสถานการณ์นี้
มีการประสานแจ้งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว

อย่างน้อยจะได้บรรเทาความรุนแรงของสถานการณ์ลง

ที่อาจจะเกิดขึ้นกับสุขภาพได้นะคะครับ